หลวงพี่น้ำฝนแถลงโต้หลัง ดี เอส ไอ ฟันรถหรู
ผิดเลี่ยงภาษีนำเข้ารถจดประกอบ
ถามตรงๆกับจอมขวัญ สิบเก้านาฬิกา